เรื่องของครูจุ๋มที่ทำร้ายเด็กอนุบาลหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะและน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยหลายคนด้วยกัน
สิ่งที่สำคัญคือหลังจากที่น้องเรียนหนังสือ
แล้วพอกลับบ้านไปมีอาการแปลก
ตรงนี้แหละที่ผู้ปกครองเขารับไม่ได้
กลายเป็นว่าน้องหลายคนไม่อยากไปโรงเรียน

บางคนนอนฝันไม่ดีนอนฝันร้าย
ภาวะตื่นมาตลอดใช่นะคะสิ่งที่เกิดขึ้น
กับครูจุ๋มเบื้องต้นเอาแบบนี้ก่อนนะคะ
ผู้ปกครองพร้อมทนายความแจ้งความให้ดำเนินคดีอาญากับครูจุ๋ม
ส่วนเรื่องของโรงเรียนที่ครูจุ๋มสังกัดตอนนี้
สั้นเลยไล่ออกแล้ว ออกไปเลย ค่ะ
เดี๋ยวว่ากันต่อแต่ตอนนี้ออกไปก่อนนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะเอาดูภาพก่อนนะคะ
สำหรับภาพเมื่อวานกลุ่มผู้ปกครองนักเรียน
ชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ค่ะ
ไปขอคำชี้แจงแล้วก็ขอดูกล้องวงจรปิดในห้องเรียน
ปรากฏว่านี่แหละไปพบความผิดปกติ
ที่เกิดขึ้นกับลูกของหลายคน

อันนี้เป็นวันก่อนไงที่มันมีข่าวมาเนี่ย

ที่กลุ่มผู้ปกครองไปรวมตัวกันที่หอประชุมในโรงเรียน

นึกถึงใจผู้ปกครองในช่วงเวลานั้น
คำตอบแล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูก
ไม่ว่าจะเป็นการนอนภาวะของลูก
ร่าเริงกลัวการไปโรงเรียน
กลัวคำว่าครูจุ๋มเชิดจุ๋ม

ได้คำตอบจากภาพกล้องวงจรปิด
พฤติกรรมของครูจุ๋มเป็นพฤติกรรมของความรุนแรงนะคะ

ก็เลยขอให้ทางโรงเรียนพาครูจุ๋ม

ถอดแมสเลยค่ะ เชิดสูงขอโทษผู้ปกครองทุกคนด้วยนะคะที่ทำให้ผิดหวังในตัวที่เชิดสูงเชิดสูงรู้สึกผิดไปแล้วจริงๆค่ะ ผิดมากๆเลยค่ะที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนเสียใจค่ะเชิดสูงขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาดูคลิปพร้อมกันก่อนนะ

สิ่งสิ่งที่เชื่อสิ่งที่เชื่อบอกว่าเชื่อไม่ได้ทำมาลองมาดูด้วยกันครับ ปิดไฟเลยครับมาดูด้วยกันครับ ปิดไฟเลยครับปิดไฟเลยครับ
นี่เป็นช่วงของการที่คุณครูจุ๋มเดินเข้ามาขอโทษ

แต่ว่าวันนั้นวันที่ไปดูคลิปกันภาพมัน ชัดเจน ดูว่าเขาจะแก้ตัวยัง
มีหลายมุมเกิดขึ้นกับเด็กหลายคน
ค่ะเพราะว่าผู้ปกครองเองเนี่ยเอาภาพคลิปเนี่ยขึ้นจอโปรเจคเตอร์เลยนะคะ
ก็ได้เห็นภาพกันทั้งห้องประชุมค่ะ
ก็ต้องขอโทษ จำนวนต่อหลักฐานนะคะ ใช่ค่ะ
และ มันก็เกิดช่วงเวลาฟิลขาดขึ้นมา
เพราะการดูภาพซ้ำอีกเนี่ย
ผู้ปกครองฟิลขาดค่ะพุ่งไปหาครูจุ๋ม
เหตุชุนละมุนเกิดขึ้นเลยนะคะ
ครูจุ๋มเองซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุคือ

เป็นช่วงชุลมุนเข้าไปโดนไปหนึ่งปุ๊บแล้วนะคะ

ณช่วงเวลานั้นครูคนอื่นก็พยายามเข้าไปห้ามเหมือนกันนะคะ
ไว้แล้วนะคะที่สภ.ชัยพฤกษ์เอามาดูกล้องวงจรปิดในห้องเรียนกันหน่อยนะคะ จะได้เห็นว่าครูจุ๋มพฤติกรรมเป็นอย่างไรบ้างเอาแยกเป็นรายคลิปเลย อ่ามี
คลิปมากนะคุณผู้ชมค่อยไปดูคลิปแรกก่อนดีไหม

คุณครูตบหัวเด็กคลิปนั้นเลยค่ะ

ตอนที่แบบลากเด็กมาข้างหน้า
นี่ คุณผู้ชม
ลักษณะของครูจุ๋มเป็นครูผู้ช่วยนะคะ

แล้วก็มีเสียงดังระหว่างครู

ไม่มีใครมาห้าม เอออีกคลิปหนึ่งมีอีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูต่อยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ
อันนี้เป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ
คลิปต่อไปเลยค่ะเกิดขึ้นในหลายวันนะ
สำหรับพฤติกรรมของครูจุ๋มนะคะ
อันนี้ครูจุ๋ม ครูผู้ช่วยดูพฤติกรรมของครูผู้ช่วยค่ะ
พอครูผู้ช่วยมาเสร็จแล้วพฤติกรรมครูผู้ช่วยเป็นยังไง
มันกลายเป็นว่านอกจากครูจุ๋มทำร้ายแล้วครูผู้ช่วยก็ไม่ได้ช่วยห้ามแล้วก็มีไปสมทบด้วย
มีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อันนี้ครูผู้ช่วยข้อนี้นะคะไม่ ไม่
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายเด็กโดยตรงนะคะแต่เป็นการโยนหนังสือให้กับเด็ก
ต่อไปภาพต่อไป อีกอันหนึ่งที่เป็นเรื่องของนี่นี่น้องคนนี้ค่ะที่โดน
นี่น้องคนนี้นี่รู้สึกชื่อน้องเทมนะคือน้องเขากำลังจะทาแป้งอยู่คุณผู้ชม
แล้วปรากฏว่าครูจุ๋มมาเข้ามาจากด้านหลัง แล้วอยู่ดีๆมาจับมือเด็กจากทางด้านหลัง
แล้วก็โปะแป้งเข้าหน้าแบบนี้ค่ะแล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมดูครูอีกคนนึงตามมา
ตามมาต่อเดี๋ยวปล่อยภาพต่อเลยค่ะครูที่ตามมาข้างหลังนั้นน่ะมาผลักหัวน้องเคมต่อเห็นไหม
คือกลายเป็นว่าน้องโดนครูจุ๋มรอบแรกแล้วแล้วครู ผู้ช่วยตามมาก็ทำต่ออีก ค่ะ
ค่ะ อ่าดู พฤติกรรม โอ้โห คือหลายคนเห็นว่าทำไมอะครูถึงช่วยไม่มีใครช่วยเด็กเลย
แล้วครูอีกสองคนในห้องก็เห็นเหตุการณ์นะจากคลิป เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ อ่า ใช่ค่ะ อืม
อันนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยนะเอาจริงๆเด็กๆเนี่ยหลายคนที่โดนแบบนี้มีโดนครูจุ๋มลากออกไปเข้าไปขังในห้องน้ำด้วย ใช่

นี่เป็นเด็กนะคะเด็กอนุบันหนึ่งอายุประมาณเท่าไหร่คะสี่ขวบ

ลูกเพิ่งจะผลักอกจากพ่อจากแม่เนี่ยนะคะ
มาอยู่กับคุณครูเนี่ยแล้วก็มาถูกใช้ความรุนแรงแบบนี้

ใช่ค่ะทีนี้เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้จบง่ายแน่คุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทนายรณรงค์ก็ไปเลยค่ะ
ไปกับผู้ปกครองของเด็กที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะ
ก็ไปเข้าพบกับพันธุ์ตำรวจเอกสถิตพรบุญยรัตภัณฑ์

คือเนี่ยเอาเอกสารต่างไป
จะไปยื่นให้ดำเนินคดีกับครูจุ๋ม
โดนสาม สามเรื่องหลักๆใช่ไหม ใช่
ประเด็นแรกก่อนนะคะดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
ประเด็นที่สองเข้าข่ายทารุณกรรมเด็ก
ส่วนประเด็นที่สามขอให้ออกหมายเรียกคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
มาร่วมสอบสวนครูจุ๋มต่อไป

เพราะก็จะต้องเป็นช่วงของการรวบรวมพยานหลักฐานตามกระบวนการยุติธรรม

ก็จะเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
นี่คือฝั่งของทนายความที่เขาเห็นคลิปแล้ว
เขามีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมเรื่องนี้

ส่วนผู้ปกครองเนี่ยไปแจ้งความนั่นเป็นเรื่องต่างหากของสิ่งที่ผู้ปกครองทำนะคะ

ครูใหญ่ของโรงเรียนค่ะยืนยันว่าทางโรงเรียนไม่ได้เพิกเฉย
หรือเข้าข้างครูจุ๋มหรือเข้าข้างครูคนไหน
เพราะจากคลิปแล้วเห็นครูหลายคน
ตรวจสอบสอบสวนให้พบว่าทำเกินกว่าเหตุจริง
โรงเรียนลงโทษนะคะให้พ้นสภาพของการเป็นบุคลากรของโรงเรียนทันที
รวมถึงลงโทษครูประจำชั้นพ้นสภาพของการเป็นบุคลากรของโรงเรียนด้วย
ส่วนครูพี่เลี้ยงอีกสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์
จะลงโทษเช่นเดียวกันทำทันบนและว่ากล่าวตักเตือนต่อไปนะคะ
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเอาเรื่องของการทำงานของครูจุ๋มก่อนนะคะ
ที่ผ่านมาครูจุ๋มทำงานเป็นพี่เลี้ยงในโรงเรียน
ทำงานมานานแล้วด้วยนะตั้งเจ็ดตั้งแปด
ปีอะเจ็ดแปดปี ไม่คุณแล้วประเด็นคือครูจุ๋มอะท้ายที่สุดอะพอจากการตรวจสอบอะ
ไม่ได้จบครุศาสตร์ไม่ได้จบศึกษาศาสตร์
ไม่ได้จบปริญญาตรีที่เป็นสายการศึกษา
แต่จบมหกคุณผู้ชมแล้วก็มาทำอาชีพครู
แปลว่าอะไรไม่มีใบประกอบวิชาชีพ
ปกติคนที่จะเริ่มเข้าเป็นครูนอกจากจบปริญญาตรีเกี่ยวกับครูแล้ว
ก็จะต้องไปเรียนที่เป็นครูวิชาชีพครูต่างหากด้วย
ดิฉันจบครุศาสตร์แล้วมีใบประกอบวิชาชีพ
คือแปลว่ามันต้องผ่านการเรียน หลักสูตรจิตวิทยาสำหรับเด็กมันคืออะไรยังไง หลายขั้นตอนอยู่
แต่เนี่ยครูจุ๋มไม่มี จบม หก แล้วมาสอนแบบนี้ไม่มีเนาะ

มีมาตรการในการรับคนเข้าทำงานยังไง

โรงเรียนจะตรวจสอบเรื่องแบบนี้ยังไงต่อ
ค่ะ แต่ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องดู

จะเชิญทางผู้ปกครองมาหารือแนวทางนี้ใช่ไหม
ค่ะก็จะมาเจอกันอีกครั้ง ยี่สิบเก้า กันยายนก็คือวันอังคารนี้
เดี๋ยวจะเรียกผู้ปกครองมาพูดคุยอีก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้หรือมาตรการอื่น
มองว่าเป็นการป้องกันต่อไปเดี๋ยวโรงเรียนจะทำยังไง
แต่ว่ากรณีครูจุ๋มนี่คือเขาไล่ครูจุ๋มออกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ

แต่ทีนี้เรื่องของครูจุ๋มเนี่ยยังไม่จบอีกนิดนึงนะ
ที่ฉันได้ฟังครูจุ๋มมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ

คือบอกว่ายอมรับว่าเป็นความผิดของครูจุ๋ม

แล้วครูจุ๋มบอกด้วยว่าอยากได้ยินคำว่าอภัยจากผู้ปกครอง
ตอนนี้ยังร้อนอยู่อะค่ะ

ยังติดตาติดใจไม่ใช่เฉพาะผู้ปกครองนะคะ

ใช่แล้วครูจุ๋มบอกนะบอกแบบนี้บอกว่า
ตั้งแต่เกิดเรื่องจิตใจครูจุ๋มย่ำแย่

ครูจุ๋มใช้คำว่าคิดนะว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าทิศทางชีวิตจะไปทางไหนต่อ
ครูจุ๋มเองสำนึกผิดจากใจจริงมันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่
แล้วครูจุ๋มบอกว่าจะไม่ทำอาชีพครูอีกแล้ว
ขอโทษสังคมควรแล้วล่ะค่ะไม่ควรเป็นอาชีพครูอีกแล้ว
ครูจุ๋มบอกนะบอกว่าที่ทำร้ายเนี่ย
อาจจะด้วยอารมณ์ส่วนตัวความเครียด

แม่แม่ป่วยหลายโรคคือเป็นทั้งเบาหวานเป็นทั้งไตเป็นทั้งความดัน
อันนี้ครูจุ๋มบอกแล้วมันมีหลายเรื่องมาประดังประเด
ส่วนเรื่องเด็กพอมาเจอเสียงร้องของเด็กอีก
มันทนไม่ไหวจริงๆ ใช่ มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นก็เนี่ย ค่ะ มัน หงุดหงิดเหรออ๋อ อืม
แล้วบอกด้วยนะถ้าเกิดพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ยกโทษให้เนี่ย
เราก็เข้าใจเพราะว่าเราผิดจริงอันนี้ที่ครูจุ๋มบอก
ครูทางด้านของคนที่ไปคอมเมนต์ก็บอกว่า
ถึงจะมีความเครียดยังไงมันก็ไม่ควรไหมที่จะไปลงกับเด็กนะคะ

ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือก่อนนะคะคุณไพรวัลแสงสุนทรนะคะ
ส่วนในโลกโซเชียลเองนอกจากเรื่องของครูจุ๋มที่ลงไป
แสดงความคิดความเห็นที่ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดแล้วนี่
ผู้ปกครองเองก็ยังมาแฉถึงพฤติกรรมเพิ่มเติมในโลกโซเชียลขึ้นมาอีก
ผู้ปกครองรายหนึ่งเนี่ยนะคะเขาโพสต์บอกว่า
ลูกเราเรียนห้องนี้ตอนแรกเนี่ยนะน้องไม่ยอมบอก
พอเพื่อนถูกทำร้ายน้องบอกใครโดนตีคือเด็กดื้อนะคะ
ผู้ปกครองก็ตั้งข้อสังเกตว่าครูปลูกฝังมาแบบนี้หรือเปล่า
ทำให้เด็กเชื่อว่าใครโดนตีเนี่ยคนนั้นเป็นเด็กดื้อ
จนให้ลูกดูคลิปทีนี้ลูกเห็นคลิปก็เลยเริ่มเล่าเล่าให้ฟังนะคะ
ก็บอกว่าครูจุ๋มเนี่ยทำแบบนี้บ่อยครูเนี่ยชอบเสียงดัง
และว่าใครดื้อครูจะดุจะตีแบบนี้
ครูใจร้ายครูเหมือนปีศาจ
นี่คือเด็กเล่าให้ผู้ปกครองฟังนะคะ
บอกว่าขอเพิ่มเติมจากไลฟ์แม่เด็กนะคะ
เด็กเนี่ยโดนขังในห้องน้ำเป็นชั่วโมง
เด็กห้องอื่นๆโดนไม้กวาดฟาดสามสิบแปดคนจนมือเป็นแผล
เด็กว่ายน้ำแล้วอ้วกครูบังคับให้กินอ้วกตัวเอง
ทุกเรื่องเนี่ยนะคะเดี๋ยวผู้ปกครองจะแจ้งไปยังฝ่ายบริหาร
ก่อนหน้านี้แจ้งไปแล้วแหละแต่ก็ไม่มีใครสนใจพยายามให้เรื่องเงียบ
ขณะที่ศิษย์เก่าบอกว่าครูคนนี้ สอนตอนอนุบาล ดุมาก อืม
ใครทำอะไรไม่พอใจหน่อยก็ตี
เคยกินข้าวไม่หมดก็จะยัดยัดยัดยัดข้าวใส่ปากเราจนเราอ้วก
แล้วก็เดินมาทุบหนึ่งทีก่อนจะไล่ให้ไปนั่งมุมห้องคนเดียว
นี่เป็นมุมของสิทธิ์เก่าที่มาเล่าให้ฟังนะ
แล้วก็ยังมีข้อความจากอดีตครูโรงเรียนนี้บอกว่า
จากประสบการณ์ที่เคยอยู่มา สิบสอง ปี
ครูในโรงเรียนบางคนไม่ได้จบครูแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นอย่างไรอา
ตอนนั้นครูไม่ได้สอนในสาขาที่ตัวเองเรียนจบมา
บางคนจบช่างก็ มาสอนวิชาภาษาไทย เออ ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีผู้ปกครองนักเรียนชั้นปสองออกมาบอกนะคะ

เพราะว่าเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา เนี่ย

ต้องบอกนะว่าโรงเรียนนี้แต่ว่าเป็นระดับชั้นป สอง

ใช่แล้วครูคนนี้ในข่าวออกมา

ด้ามพลาสติกตักขยะตีที่มือค่ะ

คุณผู้ชมนึกถึงที่โกยขยะที่ตักขยะออกใช่ไหม
มันทำจากพลาสติกแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ
ตรงด้ามสีน้ำเงินน้ำเงินที่จับอะ

ตีจนแตกจนหักออกมาเลยเห็นไหมคะ
ลูกสาวของคนนี้นะคะที่ให้สัมภาษณ์

ก็โดนตีจนด้ามพลาสติกแตกออกมา
โดยอ้างว่านักเรียนคุยกันเสียงดัง
ลูกสาวเนี่ยนะคะบอกว่าลูกสาวของผู้ที่มา

กลับมาในห้องยังถูกตีไปด้วยเลย
หลังเกิดเหตุเธอพร้อมกับผู้ปกครองเจ็ดคน

แล้วก็ไล่ครูคนนี้ออกไปแล้ว
ขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนก็เข้ามาไกล่เกลี่ย

แล้วก็จะเยียวยาจิตใจดูแลนักเรียน

ซื้อไอศครีมให้รับประทานนะคะ

ข้อหนึ่งโรงเรียนจะเยียวยาจิตใจนักเรียน

ให้เรียนพิเศษฟรีสามเดือนค่ะ
เออนี่คือสิ่งที่โรงเรียนจะเยียวยา
และเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องไหมเป็นคำ
เป็นการตั้งคำถามจากผู้ปกครองนะคะ

โดยอยากให้โรงเรียนตรวจสอบก่อนรับบุคลากร

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผู้ปกครองฝากไป
ไม่ใช่รับบุคคลทั่วไปเข้ามาสอนเด็ก
สุดท้ายก็เด็กได้อะไรคะ

คุณผู้ชมไม่งั้นคนเขาจะเรียนครูมาห้าปี

เพื่อที่จะได้ใบประกอบวิชาชีพมาเพื่ออะไร
และการที่สอนเด็กไม่ใช่เฉพาะความรู้อย่างเดียว

ใช่ค่ะเพราะว่ามันต้องเรียนแบบต้องเรียนเป็นหลักสูตรเฉพาะเลยอะ ค่ะ